อุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ

เรียกรถแท็กซี่จากสนามบินดอนเมือง
จะกลับบ้านแถวถนนรองเมืองเนี่ยนะคะ
แต่ในช่วงที่กำลังจะถึงด่านเก็บเงิน

หลังจากนั้นรถแท็กซี่คันนี้พุ่งชน
ซึ่งเป็นขอบตู้เก็บเงิน
ค่ะนี่เนี่ยขอบขาวเหลืองดำเนี่ยนะคะ
นี่แหละรถพลิกคว่ำแบบนี้เลย

นิสิตคนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนี้นะคะ
ตำรวจสอนอทางด่วนได้รับแจ้งเหตุ
แท็กซี่พลิกคว่ำมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
มีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายบริเวณหน้าด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษ
ดินแดงหนึ่งฝั่งขาเข้า

เข้าไปตรวจสอบพร้อมมูลนิธิร่วมกระตันยูนะคะ
พอไปถึงเจ้าหน้าที่พบรถแท็กซี่สีเขียวเหลือง
สภาพแบบที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลย
ล้อชี้ฟ้าเข้าไปตรวจสอบภายในค่ะ
พบผู้เสียชีวิตหนึ่งศพเป็นผู้ชาย
ทราบชื่อนายมานัทมาประดิษฐ์อายุห้าสิบแปดปี

จากการตรวจสอบภายนอกร่างกาย

อกจากนี้ยังมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
ชื่อว่านางสาวธัญญาชนกชัยรัฐอายุยี่สิบสามปี

น้องธัญญาชนกเป็นนิสิตสัตวแพทยศาสตร์
ชั้นปีที่หกมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลปิยเวช
ซึ่งนางสาวธัญญาชนกผู้บาดเจ็บ

โดยบอกให้รถแท็กซี่คนขับรถแท็กซี่
ใช้เส้นทางพี่ขึ้นโทเวย์ไปเลย

อยู่ประมาณที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ

รถพุ่งชนขอบทางเลย
แล้วก็ไปพุ่งชนแท่งปูหน้าตู้เก็บเงินอย่างแรง

ทางด้านของครอบครัวคนขับรถแท็กซี่

ไปสอบถามพันรยาเล่าว่า
ผู้ตายมีอาชีพขับรถแท็กซี่สิบปีแล้ว
ปกติจะขับช่วงเก้าโมงถึงสามทุ่ม

แต่ระยะหลังบ่นเวียนศีรษะ

ผู้ตายออกจากบ้านเช้าผิดปกติ

คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องปัญหาสุขภาพนะคะ

ผู้บังคับการตำรวจจราจรระบุว่า

สภาพร่างกายคนขับไม่พร้อม

รัดเข็มขัดนิรภัย
บริเวณร่างกายเลยไม่ได้มีบาดแผลใด

สำหรับอาการนางสาวธัญญาชนกตอนนี้
ปลอดภัยแล้วแต่ว่าแพทย์ยังคงต้องให้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าจมูกหัก